คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดของร่างพรบการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่วันพรุ่งนี้จะถูกหยิบยกเข้าไปสู่การพิจารณาของสนชครับ
ในเบื้องต้นนะครับหลังจากกรรมธิการได้ปรับแก้เสร็จสิ้นแล้วก็ตัดสิทธิ์บุคคลที่จะรณรงค์
เกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมายออก
เหลือเพียงให้สามารถมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้เท่านั้น
อกจากนี้ก็ปรับแก้สาระสำคัญให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
จัดพิมพ์และเผยแพร่สาระสำคัญของร่างรัฐมนูล
หลักการเหตุผลกระบวนการและขั้นตอนการออกเสียงประชามติ
ให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง
และอาจสนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐและเอกชน
สามารถเผยแพร่หลักเกณฑ์วิธีการและสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญได้
รวมถึงดูแลการแสดงความเห็นให้เป็นไปโดยสุจริตนะครับ
โดยเพิ่มเติมข้อความในมาตรา เก้า ทับ หนึ่ง
ให้คณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
รวมถึงกรรมการอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่กรทตั้งขึ้น
ดำเนินการประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่
เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูลได้
โดยไม่ถือว่าเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
แต่ไม่ได้ให้สิทธิ์ต่อบุคคลในการรณรงค์ออกเสียงประชามติ
ให้เพียงสามารถแสดงความเห็นอย่างเสรีภาพ
และไม่ขัดต่อกฎหมายได้เท่านั้น
ร่างกฎหมายนี้ครับยังตัดวิธีการออกเสียงประชามติ
ด้วยเครื่องลงคะแนนออกไปโดยให้ใช้บัตรลงคะแนนเพียงอย่างเดียว
เพื่อป้องกันความสับสนและความผิดพลาด
เนื่องจากกกตอาจยังไม่มีความพร้อม
ขณะที่ยังคงบทลงโทษอัตราสูงสุดในการกระทำความผิดตามเดิม
คือระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
และสารสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ห้า ปี
กรณีที่ก่อความวุ่นวายให้การออกเสียงประชามติไม่เรียบร้อย
พร้อมเพิ่มเติมสำหรับผู้กระทำความผิดตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
ต้องระวังโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
และสารสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปีด้วยครับ